ก็ลำบากกันทุกคนทุกอาชีพนั่นแหละ

ก็ยังฉวยจังหวะนี้ในการซ้ำเติมผู้คน

ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเดินเข้ามาเนี่ย
คือที่เห็นตรงจุดนี้เนี่ย

แล้วก็ค่อยเดินออกไป

ดูซ้ายดูขวาความจริงกล้องวงจรปิดตัดไว้หมด

เอารถเข็นคันนี้ไปทำไมเพราะเธอเพิ่งไปขโมยเหล็กมา

ไม่ให้แบบจะตามเจออะไรพวกนี้
ไม่ให้ตามกลิ่นเจอกลิ่นอยู่ตรงนี้หมดเลยนะฮะ
ผู้จัดการร้านบ้านหมูกระทะบุฟเฟ่นะ

คือเขาบอกว่าเขาก็ตอนนี้ปิดร้านนะ
เป็นช่วงปิดร้านนะครับจากสถานการณ์โควิดนะครับ
ทีนี้พอมาที่ร้านเนี่ยแล้วมาเห็นร่องรอยของอุจจาระ
ลักษณะเอาดินกลบเอาไว้นะวันเกิดเหตุคือยี่สิบสี่สิงหาช่วงสาย
มาเอาเอกสารที่ร้านตอนนี้ปิดชั่วคราวอยู่
มาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วตามมาตรการโควิดนะครับ
พอมาเห็นเนี่ยก็เลยแบบอุ้ยนี่มันอุจจาระคนแล้วล่ะ
แล้วมันมาอยู่ในร้านได้ยังไงค่ะก็ไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
แล้วก็เห็นตามภาพนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ
เดินดูรอบรอบร้านดูความเรียบร้อยก็เห็นกองอุจจาระอยู่หนึ่งกอง
ก็เลยโทรไปบอกเจ้าของร้านนะครับว่ามันต้องมีคนเข้ามาที่ร้านเราแล้ว
เป็นผู้หญิงนะครับตามในรูปนะครับผู้หญิงลักษณะตัวผอม
เอาเหล็กใส่รถรถเข็นของทางร้านแล้วก็เอาไป
ก่อนไป อุจจาระทิ้งไว้ ใช่ครับเอาไว้ให้ดูต่างหน้า ก็คืออุจจาระทิ้งไว้ด้วย
ให้เจ็บใจเล่นขโมยของไปแล้วก็เอาอุจจาระมาทิ้งไว้หนึ่งกองครับผม
นี่ฮะไม่รู้ไปขโมยเหล็กจากที่ไหนมาแล้วก็มาเอารถเข็นร้านเข้าไปนะครับ
ตอนนี้ทางร้านไปแจ้งความที่สพเมืองรัชบุรีแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
คือหลายร้านเขาก็เจอปัญหาอย่างนี้ ร้านเองก็ย่ำแย่อยู่แล้ว ปิด